ติดตามข่าวสารกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อเนื่องเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะในรัฐบาลยุคคอสชรัฐบาลทหาร
คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่กลัวมาเฟียแต่กลัวมาฟรี
อย่างกรณีนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมาฟรีค่ะ

คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะ
เจ้าของโรงแรมหรูแห่งหนึ่งค่ะ

ไปร้องต่อผู้ว่าราชการจังหวัด
เนื่องจากว่ามีผู้ชายมากับครอบครัวค่ะ
อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการระดับสูงของจังหวัด
มาขอพักห้องพักฟรี
ที่สำคัญไม่ได้ห้องหรูไปด่าพนักงานอีก
ด่าคำหยาบคายด่าเสียหายหาย

บอกว่าอยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะคะ

ตรวจสอบว่าหนึ่งเป็นข้าราชการจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นข้าราชการจริงสังกัดหน่วยไหน
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

เพราะว่ารักษณะแบบนี้ไม่เหมาะสมเอาซะเลย
โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นข้าราชการระดับสูง
แล้วกินภาษีประชาชนแบบนี้

เขาเลยบอกไงมาเฟียไม่กลัวกลัวมาฟรี
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงแรม

ซึ่งตั้งอยู่ในตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ

เป็นผู้จัดการโรงแรมแห่งนี้บอกว่า
เมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
มีข้าราชการระดับสูงเป็นผู้ชายคนหนึ่ง

มาจากหน่วยงานแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่

โทรศัพท์มาขอห้องพักกับพนักงานโรงแรม
พนักงานขอแบบนี้เขาก็เลยจัดให้

ได้เดินทางมาพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาว
พนักงานก็เลยพาขึ้นห้องที่เตรียมไว้ให้

เนื่องจากว่าเวลานั้นมีนักท่องเที่ยวมาพักจนเต็ม
เพราะว่าเป็นช่วงหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน
ประกอบกับผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่า

ก็คือโทรมาปุ๊บจะเอาปั๊บเนี่ยนะคะ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมข้าราชการคนดังกล่าว
ก็ขึ้นไปดูห้องแล้วก็เกิดความไม่พอใจ
รู้สึกว่าไม่สมเกียจเลย
ห้องที่ได้เนี่ยนะคะด่าทอต่อว่า
พนักงานด้วยถ้อยคำหยาบคายเสียเสียหายหาย
เพราะว่าจัดห้องพักไม่เหมาะสม

ต้องการห้องพักหรูบริเวณชั้นห้า
เป็นห้องที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม

เดี๋ยวจัดให้ใหม่จัดให้ตามคำขอ

สภาพห้องทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะต่างกัน
แค่ว่าห้องชั้นสี่ที่จัดให้คือไม่มีอ่าง
จากุชชี่ริมระเบียง
เหมือนห้องพักชั้นห้าก็เพียงเท่านั้น
จะอยากได้อ่างจากูซี่แล้วก็นอนมองวิวไปด้วย

ก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจ
ต่อว่าพนักงานอีกครั้งค่ะ
ต่อว่ารุนแรงเลยนะแล้วก็ด่า
หยาบคายตะโกนเสียงดังดังขึ้นดังขึ้น
นักท่องเที่ยวระแวกนั้นที่เข้ามาเข้าพักเนี่ยนะคะ

ผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการเนี่ย
โมโหคุณถึงกับปลาโทรศัพท์มือถือของตัวเองลงพื้น
แล้วก็พาครอบครัวออกไปจากโรงแรมทันที
ซึ่งผู้จัดการโรงแรมแห่งนี้เนี่ยนะคะ

ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่า
เป็นข้าราชการระดับสูงของจังหวัดเนี่ย

ไม่น่าที่จะทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้
โดยเฉพาะกับประชาชนที่ทำงาน
แล้วก็จ่ายภาษีให้กับรัฐบาลด้วย
หน้าล็อบบี้มาถึงก็เอะอะชี้หน้ากาดด่า พนักงาน
หาว่าโรงแรมหวยแตกบ้างอะไรบ้าง

แล้วก็มีการข่มขู่ว่าใครเป็นคนจองห้องนี้เอาไว้ให้
แล้วก็พนักงานก็เรียนไปว่าเป็นผู้จัดการ
ทางฝ่ายต้อนรับเป็นคนล็อกห้องตรงนี้ไว้ให้
เขาก็เลยด่าบอกอยากพบ
เพราะเอิญไม่อยู่นะฮะในตอนนั้นราชการไม่อยู่

ตัวเดียวกันกับเจ้าของหรือเปล่า

แล้วก็เหมือนก็ปล่อยสิงสาราสัตว์อีกรอบนึงนะฮะ

จากนั้นก็มาสอบถามว่าไม่มีห้องอื่นให้เหรอ
กูอยู่ตรงเนี้ยมันไม่สมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
พนักงานก็พยายามหาห้องที่มันว่างให้
จริงแล้วเป็นห้องที่ขอฟรีมานะครับ
ก็เลยหาให้ชั้นสี่พอไปชั้นสี่

ด่าโรงแรมโรงแรมหวยแตกบ้างอะไรบ้าง
คิดว่ากูเป็นขอทานมาขอพักที่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ย
ลั่นมากนะฮะตอนนั้นเป็นช่วงเดียวกัน
แขกในโรงแรมข้างล่างยังตกใจเงย

ผู้ชายคนที่อ้างตัวเป็นข้าราชการระดับสูง
บอกว่านึกว่าตูเป็นขอทานเหรอ
มาขอพักพักฟรีไม่ได้เป็นขอทานหรอกค่ะแต่คุณมาขอฟรีเฉย
หลังเกิดเหตุทางผู้บริหารโรงแรมได้มีการสั่งให้พนักงาน
ทำรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างละเอียด
พร้อมทั้งรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรม
ที่สามารถบันทึกภาพพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้

แล้วก็เตรียมนำเรื่องนี้ไปร้องขอความเป็นธรรม
กับพันธุ์ตำรวจโทหม่อมหลวงกิจบดีประวิทย์
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้ตรวจสอบ

ก็ควรที่จะไปตรวจสอบเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ที่สำคัญควรที่จะตั้งคณะกรรมการ

เพื่อไม่ให้ข้าราชการที่ส่วนใหญ่

ข้าราชการเน่าคนเดียว
เหม็นทั้งเข่งประมาณนี้นะคะ ค่ะ
อยากได้ห้องชั้นห้านี่เป็นต้องห้องชั้นห้านะคะ